คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดน้องคายกันหน่อย
เป็นเหตุการณ์วัยรุ่นค่ะเข้าไปดูคอนเสิร์ต
แล้วปรากฏว่าเกิดเขม่นกันกับอีกกลุ่มหนึ่ง

แล้วก็เหตุการณ์นี้มีวัยรุ่นเสียชีวิตด้วยนะคะ
หนึ่งคนเป็นวัยรุ่นชายอายุสิบเจ็ดปีค่ะ
ก็คือนายนัทธวุฒินุราชค่ะ
ถูกยิงเข้าบริเวณต้นคอซ้ายกระสุนฝังใน

คือตอนที่ตำรวจภูทรโพนพิสัยจังหวัดน้องคายไปถึงเนี่ยนะคะ
ตอนที่ไปพบศพเนี่ยก็คือซอยที่ไปพบศพผู้ตายเนี่ย
เป็นซอยตันนะคะในพื้นที่บ้านถิ่นดุงตำบลวัดหลวงอำเภอโพนพิสัยนะคะ
พบศพวัยรุ่นก็คือนายนัทธวุฒิตอนที่ไปเจอ
คือสวมเสื้อแขนสั้นสีแดงกางเกงขาสั้นสีดำ

ภายในตัวมีหวีกับโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องค่ะ
ส่วนชุดพิสูจน์หลักฐานลงไปพื้นที่ไปสมทบเพิ่มเติม
แล้วก็ไปตรวจสอบบริเวณโดยรอบ
ไปพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรสี่ปลอก
ปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรอีก สี่ ปลอก
ก็เลยเก็บทั้งหมดไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้ตำรวจไปสอบปากคำเบื้องต้นเนี่ยนะคะทราบว่า
ผู้ตายแล้วก็เพื่อนไปเที่ยวงานแสดงดนตรี
ในตัวเมืองพลพิสัยก็คือมีการเล่นคอนเสิร์ต
พอคอนเสิร์ตจบปุ๊บทุกคนก็จะเดินทางกลับบ้าน
ก่อนที่จะเดินทางกลับมาแวะนั่งคุยกัน
อยู่ริมถนนบริเวณปากซอยที่เกิดเหตุ

จากนั้นไม่นานนะคะเพื่อนในกลุ่มได้ยินเสียงปืน
ดังขึ้นหนึ่งนัดทุกคนตกใจค่ะ
ตกใจพากันวิ่งหนีกระเจิงไปคนละทิศคนละทาง
ส่วนผู้ตายเนี่ยเคราะห์ร้ายมากหนีค่ะ
แต่หนีไปซอยตัน หนีไปไหนไม่ได้

กระสุนเจาะเข้าไปที่ต้นคอฝังใน
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่กลางซอย
จากนั้นมือปืนค่ะได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
แต่ว่าสุดท้ายหลังจากที่สิ้นเสียงปืน

แล้วก็รีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนสพพลพิสัย
บอกว่าลงพื้นที่สืบสวนหาพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้อง

โดยเฉพาะจะเข้าไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
บริเวณจุดเกิดเหตุแล้วก็บริเวณใกล้กับจุดเกิดเหตุ
เบื้องต้นคาดว่าอาจจะมีการเขม่นกันแล้วค่ะ

วัยรุ่นชอบไปเที่ยวคำเห็นกันเสร็จปุ๊บคือเรื่องไม่จบไหมฮะ

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
มาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะเรียกเพื่อนกลุ่มผู้ตาย

ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่